ดูตำแหน่งรัฐมนตรีของภูมิใจไทยแล้วนึกว่าเขาเป็นพรรคอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาล
เพราะว่าต้องดูนะมหาดไทยศึกษาธิการแรงงานอุดมศึกษาเนี่ย
เป็นไงครบไหมการปกครองการศึกษาเรื่องแรงงาน
เออนี่แหละครับเมื่อวานนี้นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยครับ
หลังจากเปิดโผล่คอลโมนิดหนึ่งหรือเศรษฐาหนึ่งมาแล้วนะครับ
จะเตรียมเสนอชื่อนะครับไปยังสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
เพื่อตรวจสอบประวัติคือคุณอนุทินมั่นใจว่าทุกรายชื่อรัฐมนตรี
จากภูมิใจไทยนะสามารถทำงานได้สมมุติว่านะครับ โปรดเกล้าลงมา
โปรดก้าวโปรดกระหม่อมลงมาทำงานได้เลยไม่มีใครขาดคุณสมบัติ
มีประวัติด่างพร้อยนะครับเก้าอี้ที่ได้รับไว้วางใจเนี่ย
เหมาะสมกับตำแหน่งงานทุกคนฮะ
ผู้ที่จะได้รับการเสนอทูลเกล้าต้องมีการ ตรวจสอบประวัติก่อน ว่าไม่ขาด ไม่อะไรอะไม่ขาดคุณสมบัติ เป็นไปตามคุณสมบัติทุกประการนะถามคำนี้มัน มันไม่อยากตอบเลยมันมันมันไม่ควรถามนะครับแล้วรัฐมนตรีมันมีคุณสมบัติต้อง ทุ่มเทต้อง
เสียสละต้องเป็นคนที่ไม่มีประวัติด่างพร้อยอยู่แล้ว
ระบุข้อความบอกว่านะฮะมีการลงความหมายด้วยนะ
หัวใจพระคาถาถูกย่อเป็นคำสั้นเพื่อให้จดจำและสวดได้ง่าย
และยังคงความศักดิ์สิทธิ์ไม่แตกต่างไปจากบทเต็ม
เหมาะสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยทำได้ทุกที่ทุกเวลา
ทันใจหากจิตสงบเป็นสมาธิก็ได้บุญไม่แพ้การสวดมนต์ครับ
ไปดูปฏิกิริยาจากพักเดียวกันชาดาไทเศษครับ
รองหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับ
ก็มีชื่ออยู่ในคณะรัฐมนตรีเป็นมธสองนะ
ทสองหรือมธสามประมาณนี้นะครับ
บอกพร้อมทำงานทันทีส่วนตัวเอาทำมาแทบทุกอย่างแล้ว
คุณผู้ชมฮะโอ้โหบอกตำแหน่งไหนก็เป็นได้ครับลองฟังดูครับ
พรรคภูมิใจไทยเองเราก็มีความสามารถทุกคน

ผมเป็นมาแทบทุกด้านนะครับเรียนด้วยความเคารพนะครับ
แล้วก็ในพรรคภูมิใจไทยก็เหมือนกันนะครับ
ผมว่าทุกคนก็ถนัดเพียงแต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องร่วมมือกัน
นี่คือ ว่าที่ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับไม่เผาอ้อยเนี่ย

รอรับท่านได้เลย
บางคนก็บอกว่าโหทำไมทำไมเพื่อไทยแบ่งเค้กคือแบบอย่างเกษตรนะ
อย่างศึกษาทำไมต้องแบ่งให้พักร่วมด้วย
เรื่องนี้ ขอโทษผมขอโทษได้ไหมคุณน้ำแข็งผมขอโทษได้ไหม